เรื่องราวของทีมชาติไทยตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีนักฟุตบอลทีมชาติไทยติดโควิดไปแล้ว
คนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สี่คนนะครับ
เรื่องราวนี้เนี่ยก็ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ครับ
มีการฝึกซ้อมกันครั้งสุดท้ายนะครับ

การซ้อมเมื่อวานนี้จะเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่โค้ชนิชิโนจะปล่อยพักสองวัน

วันที่ สิบ พฤษภาคมก็จะมีการฝึกซ้อมกับนักฟุตบอลชุดที่สอง
ที่เมื่อวานนี้ก็มีการไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ

แน่นอนว่ามันกระทบไปหมดเลยนะครับ
เรื่องของการตัดตัวแล้วก็เรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยจากเดิมจะปล่อยให้พักก่อนสองวันในวันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยครับ

สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้แจ้งผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ในนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่เก็บตัวฝึกซ้อมตามมาตรการตรวจหาเชื้อทุกเจ็ดวันนะครับ
สมาคมร่วมกับทีมแพทย์ดำเนินการในช่วงการฝึกซ้อม

ก็ปรากฏว่ามีนักกีฬาชายและเจ้าหน้าที่รวมหกคนครับ
ที่มีผลเป็นบวกนะครับ
แบ่งเป็นนักกีฬาชายสองคนนะครับ
ยังไม่มีการระบุว่าเป็นใครนะครับ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่สี่คนด้วยครับ

กับว่าแคมป์ทีมชาติไทยติดเชื้อรวมหกคนนะครับ
แล้วก็ยังมีนักกีฬาหญิงติดเชื้อหนึ่งคน

กรณีนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
จะเร่งส่งผู้ที่ติดเชื้อเข้ารับการรักษา

ตามกระบวนการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับ

ส่วนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่มีผลออกมาเป็นลบเนี่ย
ให้กักตัวอยู่ที่ห้องพักสังเกตอาการของตัวเอง
เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวนักกีฬาและคนรอบข้าง
โดยที่ไม่อนุญาตให้เดินทางออกจากแคมป์เลยนะครับ
ส่วนพื้นที่แคมป์นะครับทางสมาคมชี้แจงว่า
เป็นแคมป์ที่แยกออกจากบุคคลภายนอกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีผลกระทบกับบุคคลอื่นที่มาใช้โรงแรมนะครับ
ส่วนในเรื่องของสมาคมจะประสานงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาเก็บ มาตรวจเชื้อนะครับ
เป็นเวลา สามถึงห้า วันทุกๆ สามถึงห้า วัน

ก็จะเข้ารับการฉีดวัคซีนในโดสที่สองต่อไป
จากนี้ครับก็สั่งให้มีการงดการฝึกซ้อมและเลื่อนการเข้าแคมป์ของนักกีฬาในกลุ่มที่สอง
ที่ก็ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาเก็บตัวออกไปจนกว่าจะมีความปลอดภัยนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬา
แล้วก็อาจจะมีการปรับรูปแบบการฝึกซ้อมเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ
โดยจะมีการแจ้งกำหนดการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมครับ

ทุกคู่เลยครับสามวันนะครับที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันครับ
มิถุนายนไทยเจออินโดนีเซียเจ็ดมิถุนายน
แข่งขัน ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ

ที่มีเกาหลีใต้เลบานอนเติร์กเมนิสถานและศรีลังการ่วมการแข่งขัน
นะครับเนื่องจากนโยบายการเดินทางของประเทศครับ

มันส่งผลกระทบต่อสายอื่นรวมไปถึงทีมชาติไทยด้วยครับ
เนื่องจากจำนวนทีมในสายมันจะไม่เท่ากัน
ดังนั้นโอกาสที่จะต้องมาคิดคะแนนอันดับสองที่ดีที่สุด
ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยจบที่สองของกลุ่มเนี่ย

เพราะว่าก็จะต้องตัดการเจอกับทีมอันดับสุดท้ายอย่างอินโดนีเซียออกไป

มีโอกาสที่จะต้องถูกตัดถึงหกคะแนนนะครับ
ดังนั้นตรงนี้กระทบกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
แต่ก็มีความเป็นไปได้อีกหนึ่งกรณี
ซึ่งตรงนี้จะไม่มีการปรับลดการคิดคะแนนอันดับที่
เหมือนกับในกรณีที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ
หลังจากที่แข่งขันไปแล้วในปี สองพันสิบแปด นะครับ

ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะไม่กระทบกับทีมในสายอื่นมากนักครับ
เมื่อวานนี้จริงต้องมีโปรแกรมนำทีมของอัญญาลาย
บุกไปเยือนทันกว่างนินในเกมนัดสุดท้ายของสเตจแรกนะครับ
เพื่อที่จะการันตีการคว้าแชมป์สเตจแรก
แล้วก็ไปคว้าแชมป์ต่อในสเตจที่สองครับ
ด้วยการให้นักเตะที่มีชื่อติดทีมชาติเวียดนาม
ไปเข้าแคมป์ทันทีนะครับไม่ต้องกลับแคมป์พร้อม
พร้อมกันนี้นะครับยังปิดแคมป์ให้นักเตะคนอื่น

ก็จะมีการติดตามการฝึกซ้อมต่อไปนะครับ
นักเตะฮองอัญญาลายที่ติดทีมชาติเวียดนาม

แต่ว่าทีมชาติไทยก็จะไม่มีโปรแกรม